สนับสนุนโดยทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราจะคุยเรื่องที่จริงๆมันก็ไม่ไม่ได้ถือกับว่าเป็นข่าวใหญ่มากนักนะคะ
แต่ว่ามีคนที่เดือดร้อนจากข่าวนี้อยู่หลายคนทีเดียวแล้วก็รูปแบบเนี่ยอาจจะไม่ใช่รูปแบบที่คุ้นหูกันเท่าไหร่
เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เป็นคดีที่เกิดขึ้นกับเจ้าของรถหลายคันนะคะที่เอารถตัวเองไปทำสีที่อู่
แล้วก็ไม่ได้รถกลับมาตามเวลาที่นัดส่วนใหญ่เวลาทำสีมันไม่ได้นานมากใช่ไหมคะ
แต่ว่าจะนานหรือไม่นานก็แล้วแต่พอนัดเนี่ยต้องได้รถใช่ไหมคะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วผู้เสียหายเนี่ยก็จะไม่ได้รถตามวันที่นัด
แต่ว่าก็จะยืดระยะไปอาจจะเป็นหน่วยเดือนนะคะส่วนใหญ่เนี่ยค่ะเราจะเจอเดือนกว่าสองเดือนกว่าจะได้รับรถของตัวเอง
แล้วก็พอได้กลับมาเสร็จแล้วก็มักจะเกิดปัญหาว่า มันเละค่ะคุณผู้ชมไม่ได้เละเข้าไปทำสีนะคะแต่เวลากลับมาเนี่ยสิ่งที่เละคือเละหลายระบบเลยนะคะ
นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยบางคนระหว่างที่ไปรับแล้วก็ไปไปกลับกลับคอยดูรถของตัวเองเนี่ยก็เห็นสภาพรถทำสีทำไมมันดูบุบมันโดนเฉี่ยวหรือมันโดนชนแบบนี้ค่ะ
แล้วก็เลยมีการไปร้องเรียนกันนะคะแล้วก็ไปร้องทนายรัชพลด้วยจนกระทั่งพบว่าลักษณะของการเกิดเหตุก็คือว่ารถที่เอาไปทำสีไม่ว่าจะเป็นรถกอไก่รถขอไข่ก็แล้วแต่เนี่ยนะคะถูกเอาไปก่อเหตุชนกัน
เพื่อที่ให้อู่และถ้าตามข่าวก็คือกล่าวหาพนักงานของบริษัทประกันด้วยนะคะ เคลม แล้วก็เอาเงินของเจ้าของรถเนี่ยไปแน่นอนเขาต้องมีการ ปลอมลายเซ็นต้องมีการทำธุรกรรมแบบที่เจ้าของรถไม่รู้นะคะแล้วก็เหตุการณ์แบบนี้เนี่ย ก็มีการไปร้องกันว่าตกลงต้องต้องให้ใครมารับผิดชอบเพราะว่า ปกติแล้วเวลาเกิด
เหตุต้องไปแจ้งที่โรงพักในที่เกิดเหตุใช่ไหมคะแต่เจ้าของรถไม่รู้ว่าไปชนกันที่ไหนคะนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ไปแจ้งที่สน.บางเขนเพราะว่าเป็นสน.ที่อู่นั้นสังกัดอยู่เพราะว่าตามข่าวคืออู่อยู่ที่ซอยรามอินทราห้าวันนี้เราจะคุยกันสี่ท่านด้วยกันแต่จริงๆแล้วคนเดือดร้อนมีมากกว่านี้นะคะท่านแรกค่ะก็คนที่รับเรื่องนะคะทนายรัชพลศิริสาครประธานชมรมสนับสนุน
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาไม่เคยเจอแต่ว่ามันมีแล้ววันนี้มันมีแล้วครับ ใช่ครับ แล้วมันมันเกิดเหตุมาหลายเดือนแล้วด้วยใช่ไหม อ่าคือถ้าไปไล่เรียงดูนะคะ
วันนี้เจ้าทุกข์มาไม่ครบเพราะจริงมีหลายคัน
มีหลายคนกว่านี้นะคะใครใครเกิดก่อนถ้าที่ฉันไล่เรียงอันนี้
เอาเอาเข้าทำสีตอนมิถุนายน ใช่ค่ะวันที่สิบสองมิถุนาค่ะ
ให้ให้เมษาเล่าก่อนนะคะอันนี้โดยรุ่นพี่ เล่าลักษณะของเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยค่ะ
แล้วก็ วนกลับไปถามเพราะว่าเห็นมีรถเยอะอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ทางเฮียก็ได้เข้ามาดู รถแล้วก็แนะนำมาว่าทำทั้งคันไหมหนึ่งหมื่น
แล้วก็เดี๋ยวเฮียแถมประกันสองให้
แล้วก็ ตอนนั้นไปนี่ประมาณสักปลาย ปลายมกรา แล้วมาเข้าจริงๆก็คือปลายเมษา ค่ะ

ถ้าเราจะเข้ามาทำสีต้องเท่าไหร่คะยังไงคะเขาก็แนะนำมาแนะนำ

ใช่ค่ะแล้วก็ได้ทำการโอนเงินอะไรอย่างนี้ไปให้
แล้วก็ทางเฮียก็คือให้ไปเปิดบัญชีธนาคาร
เพราะว่าเป็นชื่อของรถพี่ชื่อรถนี่เป็นพี่สาว
แล้วก็ ก่อนส่งมอบรถเสร็จเนี่ยค่ะก็คือ ถามว่าหนูจะเข้ามาเอารถได้ตอนไหน

ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เข้าเมษายี่สิบวันเสร็จ แล้วพอถึงวันที่รับรถ
ก็โทรไปถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ในใจก็นึกอยู่แล้วว่ามันน่าจะมีการเลสอยู่แล้วล่ะ
เรื่องทำสีอะไรอย่างนี้อะผ่านไปประมาณยี่สิบห้าวันก็ยังไม่ได้
สิ้นเดือนก็ยังไม่ได้จนประมาณกลางเดือน มิถุนา
ก็เข้าไปดูที่อู่ไปตอนมืดนะคะได้คุยกับลูกชายเขา
ซึ่งก็รถไม่อยู่ รถไม่อยู่ที่อู่ ไปไหนคะ?
แต่เขาบอกว่าเขามีสองอู่ ประมาณนั้น อ่าโอเค อ่าเชื่อเขาก่อน
ใช่ใช่แล้วก็คิดถึงรถแล้วล่ะ
อีกสามวันครับอาแนทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนั้นอืมอืม
สุดท้ายเราเราเอาเข้าเมษาเนี่ยประมาณวันที่เท่าไหร่คะจำได้ไหมคะ
เมษาเราได้รถจริงจริงอะได้รถกลับมาในมือเราเนี่ย
ก็ ประมาณ ยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้า มิถุนาค่ะวันที่เท่าไหร่คะ

สภาพตอนกลับมาถ้าดูจากรอบรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่ได้ถึงกับทำสีแบบสวยหรูอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่สิ่งที่เจอเลยก็คือเบลต์ไม่ปกติเบลต์คาดอะนะคะ
แล้วก็ปุ่มปุ่มรถปุ่มวิทยุอะค่ะกดไปแล้วมันก็ไม่เด้งขึ้น
แล้วก็สามสี่วันถัดไปความร้อนขึ้น
ก็เข้าไปที่อู่เขาก็ให้ไปที่อู่ อีกอู่หนึ่งที่ลาดพร้าวเจ็ดสิบเจ็ด

เขาบอกว่าเป็นอู่ของน้าเขา ก็เอารถไปทำไปทำอ่าหม้อน้ำ ค่ะ

เสร็จแล้วพอก็เอากลับมามันก็มีอาการมาเรื่อยอะค่ะ
แท่นรองเครื่องคือไดชาร์จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ซึ่งมันมีอาการอยู่บ้างบางส่วนไหมคะก่อนที่จะเข้าไปทำสี
ถ้าด้วยความที่รถของเรามันอายุเยอะแล้วมันก็มีส่วนนะคะ
ซึ่งทำให้เราเนี่ยไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดจากการกระทำอย่างอื่น
มันน่าจะเป็นเพราะอายุของรถเอง ตอนแรกไม่ได้เอกใจ
ไม่เลยอ่าแล้วแล้วตกลงที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกแล้ว
เรารู้สึกรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่แล้วแหละไม่ใช่อายุรถแล้วแหละ
ต้องเกิดอะไรขึ้นแน่อันนี้ทิ้งเวลานานไหมคะ นาน

มาทราบข่าวจากทางคุณไก่อะค่ะ อันนี้ไม่ได้เอกใจ
คือถ้าแปลว่าทางนี้ไม่เป็นข่าวทางนี้จะบอกอ๋อรถฉันเก่าเอง

เดี๋ยวกลับมาขอมาทางนี้ก่อนคนนี้คือคันนี้
ท่านเนี้ยอันนี้คือเปิดข่าวขึ้นมาเลยทำให้ผู้เสียหายแบบ
เฮ้ยสงสัยเราด้วยใช่ไหมคะคือคันนี้แหละ ใช่

ก็คือเราก่อนหน้านั้นช่วงประมาณเดือน ก่อนเดือนมิถุนาค่ะ
ประมาณต้นเดือนเราก็คือด้วยความที่ที่พักนะคะกับที่ทำงานเนี่ย
จะเป็นเส้นทางที่เราต้องกลับบ้านทุกวันเราก็ใช้เส้นทางนี้ทุกวัน
ทีนี้เราก็อยากจะก็คุยกันว่าอยากจะเปลี่ยนสีรถคือรถเดิมเนี่ยนะคะเป็นสีขาว ค่ะ
ก็เหมือนกับว่ามันเป็นขาวดำอะค่ะแล้วก็คิดว่าสีดำมันไม่ถูกฉลกเนอะ
อันนี้เราเราเปลี่ยนสีกันดีกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ

อยู่ในระหว่างทางที่เราใช่ค่ะที่เราจะต้องขับรถผ่านทุกวัน
เราก็จะเห็นว่ามีคนหน้าอู่เต็มไปหมดเลย
น่าจะได้รับความนิยมแล้วก็น่าจะทำดีแล้วก็ราคาน่าจะถูก
เพราะว่าแท็กซี่มาทำอะไรอย่างเงี้ยในความคิดของเราอะนะคะ
ช่วงก่อนหน้านั้นประมาณต้นเดือนนะคะต้นเดือนมิถุนา
เราก็เลยเข้าไปสอบถามเขาว่า
ถ้าเราต้องการเราต้องการจะเปลี่ยนสีรถเนี่ยนะคะจากสีขาวเนี่ยไปเป็นสีแดง
เขาจะคิดค่าใช้จ่ายเราอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
เขาก็แจ้งมาว่าอยู่ที่สองหมื่นบาท เราก็อ๋อโอเค
ซึ่งเราก็พร้อมที่เราจะชำระเงินตรงนี้อยู่แล้ว
เราก็ยังบอกว่าเออก็ถูกดีเนาะสองหมื่นนะอะไรอย่างนี้
พอเขาออกมาคือหลังจากที่ตกลงกันแล้ว
ว่าเดี๋ยวจะเอารถเข้ามาเขาก็เดินตามมาที่รถ
เขาก็บอกว่าเอาอย่างนี้ไหมทำประกันไหม
ทำประกันคือถามว่ารถเรามีประกันหรือเปล่า
เราก็บอกว่ารถเราไม่มีประกันเพราะว่าประกันเนี่ยเพิ่งขาดไป
แต่เราก็กำลังจะทำประกันอยู่เหมือนกันนะคะ
ทีนี้เขาก็บอกว่าถ้างั้นทำประกันก็ได้ทำประกันกับเขาก่อน
แล้วเดี๋ยวค่อยตอนนี้ช่วงนี้รถมันเยอะ
เดี๋ยวค่อยมันก็จะได้มีความคุ้มครองด้วยในระหว่างตรงนี้
แล้วเราก็จะได้ความคุ้มครองตลอดทั้งปีเลยนะคะ
ซึ่งเราก็คิดว่าเราก็ทำประกันไว้ก็ดีเหมือนกัน
เขาก็เลยแนะนำว่าเขาก็มีตัวแทนที่ขายประกันอยู่เหมือนกัน
แล้วก็เขาก็เช็คราคาประกันให้นะคะ
เขาก็จะมีลูกน้องเช็คราคาประกันให้เบี้ยประกันว่า
ประกันชั้นหนึ่งราคาเท่าไหร่เขาก็แจ้งมาอยู่ที่หมื่นกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ชั้นสองบวกอยู่ที่เท่าไหร่ เจ็ดพัน เขาเราทำชั้นไหนคะ
เขาก็จะให้เราทำชั้นหนึ่งตอนแรกอะนะคะแต่เราคิดว่าเฮ้ยเราเราไม่ได้แบบ
มันเป็นรถเล็กด้วยนะคะเราก็คิดว่ามันไม่น่าที่จะต้องไปเสียเงินขนาดนั้น
เอาแค่สองบวกก็พอแล้วนะคะ
ซึ่งเข้ารักษณะเดียวกันไหมคะพอให้ทำประกันแล้วก็ให้เปิดบัญชี
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะก็คือก็คือจริงแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ย
เพียงแต่ว่าพอหลังจากที่เราทำประกันเสร็จเรียบร้อยนะคะ
เราก็หลังจากนั้นเราก็คิดว่าเอ้ยเราอยากจะเปลี่ยนสีรถแล้ว
เราก็เลยลองโทรกลับเข้าไปถามเฮียอีกว่าเฮียเราอยากจะเปลี่ยนสีรถ
แล้วเฮียพอจะเริ่มว่างหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แกก็บอกว่าเอารถมาได้เลยเอารถเข้ามาได้เลย ค่ะ
เราก็เลยนำรถเข้าไปวันที่ สิบ สอง สิบสอง มิถุ นาค่ะ สิบสองมิถุ นา อ่า
พอเราเอารถเข้าไปเสร็จแกก็ทำเก็บเงินประจำเราห้าพันบาทนะคะ
เก็บเงินมาจำห้าพันบาทแล้วก็แจ้งเราว่าจะใช้เวลาทำประมาณสักเดือนหนึ่ง
ตอนแรกบอกว่าเดือนนึงเราก็บอกว่าเฮียเร็วกว่านั้นหน่อยได้ไหมอะไร
เขาบอกว่าถ้างั้นประมาณสักสองอาทิตย์ก็ได้อะไรอย่างนี้

พอประมาณสักเราออกมาได้วันหรือสองวันนะคะ
ในเมื่อเราก็วางเงินมาจำเข้าไปแล้ว
แต่เขาบอกว่าเนื่องจากว่าอู่ของเขาเนี่ยไม่ใช่อู่กลาง
คือเหมือนกับเหมือนกับเขาก็พูดอะนะคะว่าเขาไม่ใช่อู่กลางในการประกัน
เราก็สงสัยกับการเคลมประกันเหมือนกันเพราะว่าเราเราจะจ่ายเงินให้เขาเป็นเงินสด
เป็นเงินส่วนตัวของเราไม่เกี่ยวกับ เขาให้เหตุผลในการขอบัญชีว่าอะไรคะ
เอ่อเพื่อเป็นการค้ำประกันเป็นหลักประกันนะคะ
เป็นหลักประกันว่าเขาก็กลัวว่า เราจะไม่จ่ายเงิน
เหมือนกับว่าเราจะไม่จ่ายเงินในส่วนที่เหลืออะไรอย่างนี้
เราก็ยังคล่องใจนะคะว่าเฮ้ยรถเรามูลค่าตั้งเท่าไหร่
แล้วก็แค่ทำสีหมื่นนึงแล้วเราก็จ่ายให้ไปแล้วห้าพัน

ทีนี้ขอตัดเรื่องมานิดนึงค่ะคือถ้าถ้าอ่านตามข่าวเนี่ยนะคะ
คือเอารถเข้าไปให้เขาทำเนี่ยสิบสองมิถุนายน

ต้องนะคะแล้วก็ตอนแรกที่เขาบอกเดือนหนึ่ง
เราขอสักเราบอกขอเร็วกว่านั้นหน่อยเขาเลยบอกขอสองสัปดาห์
สัปดาห์เสร็จแล้วตกลงได้รถเมื่อไหร่คะ
ได้รถอีกทีวันที่แปดสิงหาค่ะ

ซึ่งในระหว่างก่อนที่จะได้เนี่ยไม่ว่าจะครบสองสัปดาห์ครบหนึ่งเดือน
หรือว่ากว่าจะได้วันที่แปดสิงหาเนี่ยเรา

แล้วเจอปัญหาเหมือนกับคุณดวงเนธไหมคะว่า

วันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาเราเข้าไปเลยค่ะ
ตอนแรกเราโทรไปหาเขาเขาก็บ่ายเบี่ยงไม่รับสาย

เราก็เลยตัดสินใจเข้าไปเอง

พอเข้าไปที่อู่เนี่ยก็เดินเข้าไปหลังหลังอู่เลยนะคะ
แบบค่อนข้างจะดูลึกลับซับซ้อนน่ากลัวพอสมควร
เราเป็นผู้หญิงคนเดียวด้วยนะคะเดินเข้าไป
พอเดินเข้าไปพอเราเราไปเห็นรถ

เพราะว่าถูกล้อเนี่ยนะคะถูกถอดออกมา
แล้วก็สีแบบโดนเหมือนสภาพแบบรถแบบโดนชนนะคะ
เราก็ยังมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมรถมันเป็นอย่างนี้
เราก็เลยถามลูกชายเขานะคะซึ่งเป็นคนเดียวกันกับที่ทางคุณแน็ตบอกไปเมื่อสักครู่
ลูกชายเขาบอกว่าอ๋อพี่ไม่มีอะไรเป็นขบวนการในการทำสี
ก็คือต้องถอดอะไรถอดชิ้นส่วนออกมาเพื่อที่จะเหมือนกับมาปัดทำความสะอาดมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และสิ่งที่เราไปเจอก่อนหน้านั้นนะคะก็คือว่าแม็กล้อล้อแม็กของเราเนี่ย
จากเดิมเนี่ยเราเอารถเข้าไปในสภาพที่ดีไม่ไม่ได้มีเรื่องอะไรเราแค่เปลี่ยนสีรถแค่นั้น
แต่ว่าแม็กซ์เนี่ยไปโดนชนมาค่ะ
เราก็เลยบอกว่าเราก็เลยบอกว่าเอ๊ะเฮียรถมันที่แม็กอะมันเป็นรอยอะ
มันไปชนอะไรมาเขาบอกว่าอ๋อเด็กมันเอาเข้าถอยเข้าถอยออกมันชนไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเคมให้
นี่แหละค่ะคือจุดหนึ่งที่เขาหมายถึงว่าเขาจะเคลมประกันให้เรา
ซึ่งเราก็คิดว่าอ๋อเออเดี๋ยวผมเคมให้หมดเลยทั้งสี่ทั้งสี่ล้อเลย
คือรับประกันได้ว่าออกไปเนี่ยรถจะต้องเนี๊ยบคือไม่มีที่ติเลย
เราก็มีความรู้สึกว่าเออดีจังเลยเนาะเขาเขาจะทำให้เราอะสี่ล้อเลย
มันจะเป็นรถใหม่เลยออกมาเนี่ยจะเป็นรถใหม่เลยเขาก็ดูเหมือนเขาจะรับผิดชอบ
ค่ะ แต่พอวันที่เราไปเจอวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมที่เราไปเจอรถที่เขาถอด
อะไรออกมาเนี่ยนะคะเราก็ชักเริ่มแบบไม่ค่อยมั่นใจแล้วเฮ้ยทำไมมัน
มันเละเทะขนาดนี้แล้วมันแล้วล้อแม็กเรามันหายไปไหนแล้ว
ทำไมมันอะไรอย่างนี้คือมันเกิดคำถามขึ้นในใจเราอยู่ตลอดเวลา
วันที่ได้รถขออนุญาตตัดเข้ามาที่วันที่ได้รถคือต้นเดือนสิงหาคม
สภาพรถตอนออกมาเป็นยังไงคะ สภาพรถเนี่ยเราเราได้รับโทรแจ้งจากเขาเนี่ยนะคะ
ประมาณวันที่แปดตอนช่วงบ่าย ซึ่งมันก็ ประมาณสี่โมงเย็นแล้วค่ะ
ซึ่งเราจะต้องไปรับรถเลยเขาบอกว่าให้เราสามารถไปรับรถได้เลยนะคะ
เราก็คิดว่าโอเคเราไปเราก็ดีใจแล้วรถเราจะได้แล้วเราก็ออกไป
แต่ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยมันมืดแล้วพอเราไปถึงเนี่ยมันประมาณหกโมงเย็น
เราก็เห็นสภาพรถแล้วค่ะข้างนอกเนี่ยเอ่อสภาพสีก็
ก็ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่มันก็จะมีปูดปูดขึ้นมาในลักษ
ของสีที่ไม่เรียบร้อยอะนะคะ สี พองขึ้นมาแล้วอะค่ะพองสีพอง พอง
ทั้งทั้งที่ยังไม่ได้เอารถออกจากอู่นะคะคือสีก็พองแล้วแต่ที่
ยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่าพอเราเปิดประตูรถปุ๊บ
สีข้างในอะค่ะตรงขอบประตูเนี่ยยังเป็นสีขาวอยู่เลยค่ะ
แต่ข้างนอกตัวถัง ใช่ค่ะตัวถังข้างนอกเป็นสี คือสีรถเดิมเรา
สีแดงที่เราเปลี่ยนใช่ค่ะเราก็เลยบอกว่าอ้าวเฮียทำไม
สีมันเป็นอย่างนี้ล่ะก็ไหนเฮียบอกว่าเฮียจะทำทั้งภายในภายนอก
เขาก็บอกว่าอ้าวเหรอเออเออถ้างั้นไม่เป็นไร
เขาจะต้องเก็บเงินจากเราอีกห้าพัน ใช่ อ่าอันนี้เรื่องสีก่อนนะ
ทีนี้อันนี้ขอเก็บเรื่องสีทศไว้ในใจก่อนนะคะแล้วเจอสภาพแบบ
แบบคุณดวงเนธไหมคะว่าอย่างอื่นมีปัญหาระบบในส่วนอื่น
ของเราเจออะไร บ้างคะ ก็คือเรื่อง safety belt ก็คือถูกถอดออกมาวาง
ระบบไฟก็มีปัญหาไฟเลี้ยวก็ใช้ไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะ
แล้วก็ เอ่อ ไอตัวเซนเซนเซอร์ถอยก็ใช้ไม่ได้ ค่ะ
ถ้อยเสียก็โดนตัดคือคือถ้อยเสียที่โดนตัดเนี่ย
เรากลับมาที่บ้านก่อนเราเอารถออกมาก่อนค่ะ
คือก่อนที่เราจะเอารถออกมาจากอู่เนี่ยนะคะเฮียแกก็บอกว่า
ไม่เป็นไรตอนนี้มันมองไม่เห็นเดี๋ยวเราเอารถกลับไปก่อน
แล้วถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยเอารถกลับเข้ามาทำได้
เราก็เลยเอารถออกจากอู่ ทีนี้ถ้าเรียนรวบรัดตัดความ
คือเท่ากับว่าสีมีปัญหาแน่ตั้งแต่ตอนแรกที่เราไปรับ ใช่ค่ะ

ถ้ามีปัญหาเดี๋ยวกลับมาใหม่เพราะตอนนั้นมันคงเห็นไม่ชัดแล้วนะคะ
แต่ที่แน่คือในระยะที่ทิ้งระยะเวลามา
เราได้เห็นว่าระบบอื่นของรถมีปัญหาด้วย ใช่ค่ะก็แค่วันวันสองวันเองค่ะ
ซึ่งถ้าถ้าคือถ้าแบบรูปแบบเป็นแบบนี้นะคะคือน่าจะมาทางเดียวกันทั้งหมดแล้วนะคะ
ไม่ใช่แค่สีคือสีไม่เรียบร้อยอันนี้อาจจะเรื่องฝีมือ
แต่ถ้าอย่างอื่นที่ตอนเข้าไปไม่ได้เป็นแล้วออกมาเป็นแล้วเป็นเยอะเนี่ย
เดี๋ยวเรากลับมาว่าข้อสังเกตโดยเฉพาะทางคุณกัญญนัทกับคุณชายานิดนะคะ
ข้อสังเกตที่รู้สึกว่า มันไม่ใช่ฝีมือช่างแล้วแหละมันน่าจะเป็นเรื่องอื่น
จนกระทั่งเกิดรูปแบบของการเอาไปชนคือลูกค้านะคะรถลูกค้าทั้งคู่
เอาไปทำสีแล้วก็เอาออกไปเพื่อชนเกิดเหตุแล้วเคลมประกันให้ได้เงิน
ซึ่งไม่ใช่ครั้งเดียวนะคะต่อคันที่ไปอยู่กับที่อู่นี้เนี่ย
เขาก็บอกว่าตั้งหลายครั้งเพราะเขาเช็คกับบริษัทประกัน
แต่ประเด็นก็คือว่าบริษัทประกันเรียนไม่แน่ใจบริษัทจะรู้หรือไม่รู้ในแต่ละครั้ง
แต่ที่แน่พนักงานต้องรู้ด้วยแน่นอนเพราะมีเรื่องของการปลอมเอกสารสักครู่ค่ะ
ตกลงว่าคุยกันที่สอนอแล้วกันเฮียนัดมา เราเราจะไปคุยให้ประกันภัยรู้ได้ยังไงเล่า อ้าวก็เฮีย

ว่าเฮียมีคนของเฮียที่ทำเคลมอยู่ถูกไหม
ถ้าถูกต้อง ผมผมไม่ได้ยุ่งกับ ก็ใช่ไงครับผมไม่ได้คุยผมไม่ได้คุยกับบริษัทประกันไงว่า
ว่าเฮียมีคนทำเคลมแบบนี้ คือเฮียเฮียเอารถผมไปทำแบบเนี้ย
ผมไม่ยอมเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังนะ
อันนี้เป็นช่องทางทำมาหากิน คือ ลูกค้า ช่องทางทำมา หากินแต่คือต้องทำทำโดยถูกต้องในเฮีย
เฮียแอบเอาของผมไปทำถูกไหม ไอ้วันที่ผมเห็นรถ ไม่
วันที่ผมเห็นรถผมเข้าไปหาเฮียน้ำตาผมร่วงเลยใช่ไหม
ว่าเฮียทำรถผมอย่างนี้ได้ยังไง ประกันที่เฮียก็ประกันที่เฮียไปทำเคลมอะ
ผมไม่ได้ทำ ไม่ต้องไม่เอาเฮียไม่เอา เอา อย่างนั้นมันก็

มีปัญหาเนี่ย แล้วไม่ไม่ไม่ได้เกิด การเล่น มันมีปัญหา มัน มีปัญหา
ตั้งแต่เฮียเอารถผมไปทำแล้ว คือมันไม่เป็นเรื่องอะอย่าอย่าให้มันมันมันมันมีเรื่องมีราวกันเลยต่างคนต่างทำ
ต่างคนต่างทำมาหากิน
จริงในการพูดคุยกันเนี่ยนะคะมียาวกว่านี้นะคะเสียงเสียงที่ถูกเรียกว่าเฮียเนี่ยก็คือเข้าใจว่าเป็นเจ้าของอู่เลย เจ้าของ เลยใช่ไหมคะ แล้วก็อีกคนนึงก็คือเป็นพี่แท็กซี่คือรถเขาก็ถูกเอาไปทำแบบนี้เหมือนกัน นะคะ คือณตอนนี้ก่อนคือวิธีการที่เขาทำเราไปเจออีท่าไหนถึงรู้ว่าเขาเอา รถลูกค้าไปชนเจ้าของ อู่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้อง กันแล้วเคลมคะ ก็คือหลังจากที่เราได้มีการเสนอ

วันที่สิบห้ามิถุนาของของทางเราเอาเข้าไปวันที่สิบสองมิถุนานะคะ เขาก็เลยเอาไปเกิดเหตุชนกันเนี่ยวันที่ยี่สิบมิถุนาค่ะ เขาเอาไปทำสีเหมือนกันค่ะจาก สีขาวจะไปทำเป็นสีเทาค่ะ ใช่ไหม ค่ะค่ะ เขาเขาเอาไปทำสีหรือเขาเอาไปซ่อมอย่างอื่นคะ อ่า อ่า ซึ่งซึ่งตอนตอนแรกเลยเนี่ยคือตอนตอน คือหลังจากที่มีข่าวไปแล้ว ฝั่ง ค่ะ

คือว่าเอากลับเอาออกมาแล้วอุ๊ยมันไม่ดีเข้าไปใหม่เอาเข้าไปใหม่แล้วกลับออกมาอีกใช่เพราะนี้ก็เฮ้ยมันมันมันมันไม่น่าจะใช่แค่ทำสีแล้วก็เราค่ะเพราะว่าประตูประตูรถเนี่ยมันตกด้วยอะค่ะคือตอนที่เราปิดประตูรถเนี่ยประตูรถมันตกคือมีหลายอาการใช่ค่ะเราก็เลยสงสัยเราก็เลยรีบโทรเข้าไปถามที่บริ

ก็เอ้าสงสัยฉันแล้วด้วยมั้งใช่ไหมคะเราก็ขอดูประวัติของรถเราเหมือนกันเหรอคะ เจอกี่ครั้งคะ หกครั้งเอ๊ะทางนี้หกครั้ง ออกออกมาเป็นเงินประมาณเท่าไหร่คะ ใช่ค่ะ หกครั้งหกครั้งเหมือนกันค่ะหนึ่งแสนสองหมื่นหกพันกว่าบาทอะค่ะ แล้วของคุณตรงนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ค่ะ
กำลังจะถามว่าแล้วอย่างนี้ขออนุญาตนะคะ

ก็อาจเป็นไปได้ฮะก็ต้องไปสืบว่ามันมีคน
คนไหนที่เป็นคนของบริษัทเรารู้เห็นเป็นใจด้วย
หรือเป็นนโยบายบริษัททำมาหากินแบบนี้
น่าจะเป็นคนมากกว่าครับผมน่าจะเป็นบุคคลครับ
แล้วลักษณะแบบนี้เนี่ยเท่ากับว่าความเสียหายก็คือต้องฟ้องร้องเลย
ถ้าคุณแกล้งเอารถไปชนเนี่ยเพื่อเรียกเงินประกันเนี่ย
ประมวลกฎหมายอาญาเขียนอยู่แล้วคุกห้าปีปรับหนึ่งแสน นะครับ อ่า

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะคือเนื่องจากมันเป็นมันเป็นมันเป็นข้อกล่าวหาที่มันต้องพาดพิงกันอยู่แล้วนะคะ
โดยเฉพาะในส่วนของอู่รถที่ถูกกล่าวอ้างเนี่ย
คือทางทีมงานเราโทรไปเข้าเบอร์เจ้าของอู่
แต่ว่าเจ้าของอู่ยังไม่รับนะคะยังไม่รับสาย
ในขณะที่ทางรายการโทรไปขอความคืบหน้ากับทางตำรวจเนี่ย
ก็ เรียนถามหน่อยคือทีมงานคุยกับตำรวจแล้วตำรวจบอกว่าคือ
คือไม่รู้ว่าเหตุที่เกิด อะเวลาเอาไปชนอะมันอยู่พื้นที่ของที่ไหนครับครับ
แต่ที่เราไปแจ้งความเนี่ยเพราะว่าอู่สังกัดอยู่ในสอนอบางเขนถูกไหม
พื้นที่บางเขน แล้วต้องทำยังไงอะ
คือประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สิบเก้า
เขาเขียนไว้นะครับว่าถ้าไม่รู้ว่าเหตุเกิดเนี่ยในท้องที่ใดนะครับ
ท้องที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีอำนาจสอบสวน
ท้องที่ที่เกี่ยวข้องก็คือท้องที่ที่อู่ตั้งอยู่ก็มีอำนาจสอบสวน
ครับใช่ครับ เรียกอู่มาสอบสวนไงฮะ ใช่ครับ ซึ่งบางเขนต้องเรียกใครมาเรียกอู่ เรียกบริษัทประกันอย่างนี้ใช่ไหม
ซึ่งเอาเบื้องต้นก่อนนะคะคุณดวงเนธทางทางสนบังเขนบอกความคืบหน้าล่าสุดว่ายังไงบ้างคะ

สน.บางเขนบอกความคืบหน้าว่าไงคะ

เดี๋ยวต้องไปอาจจะไปร้องเรียนอีกทีครับว่า
จริงแล้วการแจ้งความเนี่ยตำรวจจะต้องตอบมานะฮะ

คือถ้าไม่ตอบกลับมาเนี่ยเราก็อาจจะร้องเรียนนะฮะว่าทางวินัยนะครับ อ่า
ซึ่งในส่วนนี้เองนะคะคุณผู้ชมคือการเอาผิดตามข้อกล่าวหาก่อนนะ
ก็คือตำรวจต้องทำสำนวนก่อนว่าอันนี้มีน้ำหนักมีหลักฐานยังไงแล้วก็ไปที่เจ้าของอู่
แต่ในแง่ของคนกลางเดี๋ยวเราจะคุยกันกับ ฝ่ายคุ้มครองที่ทำเรื่องนี้นะคะ
ว่าถ้าบริษัทประกันทำแบบนี้ตามข้อกล่าวหาจริงเนี่ย

เอาตรงนะคือให้แบบฟ้องกันเองเรียกกันเองยาวเหมือนกันนะคะ
ยาวนะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราคุยกันกับผอโสรัตน์แรกสกุลชัยนะคะเป็นผู้อำนวยการฝ่ายอาวุโส
ฝ่ายคุ้มครองสิทธิประโยชน์สำนักงานคณะกรรมการกำกับ
และส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าคอปอภนะคะ

เรื่องแบบนี้มันเพิ่งเคยเกิดขึ้นหรือมันมีอยู่แล้ว

ไม่แน่ใจว่ามัน จะใช้ว่าช่อโกงอาจจะ ถูกต้องหรือเปล่า
มันก็อาจจะเกิดขึ้นแล้วมาในอดีตนะครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องการช่อฉนประกันภัยตามกฎหมายปัจจุบันที่ใช้บังคับ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรก
นะครับ อ่าคือคือเคยเคยเห็นลักษณะแบบนี้ไหมคะ
คือเหมือนกับแบบอู่และอาจจะคนของบริษัทประกันแบบช่วยกันจัดฉากเพื่อเอาประกันเนี่ยค่ะ

ถ้ายื่นเรื่องร้องเรียนมาที่คอพอเนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับ
คือซึ่งลักษณะแบบนี้เนี่ยเท่าที่ตั้งแต่มีข่าวแล้วที่คอปภทราบเรื่องเนี่ยค่ะ
คือตกลงลักษณะแบบนี้มันเป็นการมันเป็นการทำแบบบุคคลถูกไหมคะ
ไม่ได้เกี่ยวกับเป็นนโยบายบริษัทแบบบริษัทมีด้านแบบมืดแล้วก็ทำแบบนี้คือเป็นเป็นของบุคคลถูกไหมคะ
อันนี้ไม่ทราบนะครับว่าในลักษณะข้อได้จริงมันเป็นอย่างไร
มันอาจจะเกิดขึ้นได้ว่าเป็นการกระทำของ ส่วนบุคคลนะครับหรือว่ามันเป็นการกระทำที่เป็นกระบวนการหรือการมีส่วนร่วมระหว่างผู้ที่เกี่ยวข้องต่างๆนะครับ
คืออย่างนี้ค่ะทางทางรายการเนี่ยได้โทรหาสน บางเขนนะคะซึ่งเป็นสนพื้นที่ซึ่งอู่ที่มีปัญหาเนี่ยตั้งอยู่แต่ว่าในแง่ของการเอาไปชนกันเนี่ยพื้นที่มันกระจายออกไปค่ะผ
คำถามคือว่าตกลงแล้วสนจะเป็นคนดำเนินการเรื่องนี้หรือว่าทางคอปภจะเป็นคนจัดการให้ถ้าเรียนถามในแง่ของเรียนเป็นผู้เสียหายอะค่ะคือถ้าจะให้เรื่องมันจบเกิดการชดเชยค่าเสียหายกันขึ้นเนี่ยทางไหนเร็วกว่าคะ
ถ้าประเด็นที่คุณจอมขวัญสอบถามเนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการฉ้อฉลประกันภัยนะครับ ถ้าพฤติ การมันเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ ทางสำนักงานคอพเองนะครับ ทางบริษัทประกันภัยก็ถือว่าเป็นผู้เสียหายนะครับ ค่ะ ค่
ก็สามารถที่จะร้องทุกข์ดำเนินคดี ในการดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับในพฤติการดังกล่าวในความผิดดังกล่าวได้อยู่แล้วนะครับหรือในส่วนของทางผู้เสียหายเองเนี่ยท่านก็มีสิทธิ์นะครับในการที่จะร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับในเรื่องของความผิดทางอาญาตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ
การทางกฎหมายในการดำเนินการด้วยอยู่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าหลังจากนี้ค่ะพอคือจริงๆแล้วมันมันมีข่าวมาก่อนหน้านี้ด้วยนะคะไม่ใช่เพิ่งมีช่วงนี้คำถามคือว่าให้ให้ไปไปตามที่คอปอภจะเร็วกว่าหรือหรือว่าให้ตามตำรวจเร็วกว่าคะ
ถ้าการดูแลในเรื่องของเงื่อนไขตามกรมธรรม์นะครับของผู้ร้องทั้งสี่รายที่ได้รับเรื่องร้องเรียนเมื่อวานเนี่ยนะครับ
ในการแก้ไขปัญหาเรื่องความเดือดร้อนของผู้ร้องทั้งสี่รายเนี่ยมาที่คอพเรามีกระบวนการในการ ดูแลนะครับผู้เอาประกันภัยนะให้ได้รับการดูแลตามเงื่อนไขของสัญญาตามกรมธรรม์เนี่ยได้อย่างรวดเร็วอยู่แล้วนะครับ แล้ว ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับอืม อืมค่ะ
คือคือที่ถามผอแบบนี้เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เท่าที่เช็คกับทางสนบางเขนเรารู้สึกว่าเรื่องอาจจะอาจจะใช้เวลาพอสมควรนะคะเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องไปหาพื้นที่อีกเพราะว่าการการที่มีการจัดฉากให้รถชนกันเนี่ยถ้าตามข่าวคือกระจายไปหมดเลยนะคะกระจายไปพื้นที่อื่นด้วยแล้วก็ลักษณะของการชนกันเนี่ยคืออย่างยก
ตัวอย่างของคุณชยานิกับคุณกัญญาณัฐเนี่ยรถเข้าอู่วันที่สิบสองวันที่สิบสามชนวันที่สิบสี่ชน ใช่ไหมคะแล้วก็ชนวันที่ยี่สิบอันนี้เฉพาะมิถุนา แล้วก็ไปชนวันที่หนึ่งแล้วก็วันที่สองแล้วก็วันที่เก้ากรกฎาคมคือมันแปลกอยู่แล้วแล้วมันกระจายพื้นที่ด้วยค่ะ ดิฉันก็เลยต้องการทราบว่าถ้าให้เร็วน่าจะไปคปภ.ค่ะ ค่ะ เป็นคนกลางจัดการให้เร็วกว่าถูกไหมคะ
ขออนุญาตเรียนคุณจอมขวัญนะครับ ว่าเรื่องนี้ มันมีการดำเนินการในสองส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็คือการดูแลในเรื่องของความเดือดร้อนเสียหายของผู้เอาประกันภัยของผู้ร้องทั้งสี่รายให้ได้รับการดูแลตามเงื่อนไขของกรมธรรม์โดยเฉพาะในเรื่องการจัดซ่อมนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการดำเนินคดี นะครับ ในเรื่อง